ครัวชาวมงค์ถูกฆ่ายกครัวห้าศพ
คดีนี้เนี่ยสะเทือนใจหลายคนมาก
เพราะว่าถึงแม้จะไม่รู้จักครอบครัวนี้แต่โอ้โหนี่เห็นเด็กนี่ไหมคะ
ทารกสามเดือนนะคะถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยม
คือโดนแทงจนขออนุญาตนะคุณผู้ชม
ไส้ทะลักเลยอะเด็กแค่สามเดือนนะคะ
แล้วทุกคนตายแบบนี้หมดเลยยกเว้นหัวหน้าครอบครัวคือตัวสามี
คนนั้นเนี่ยโดนทั้งยิงโดนทั้งปาดคอโอ้โห
ทั้งห้าคนเราทราบชื่อแล้วนะคะ
คนนี้เสียชีวิตอยู่ที่ไร่เป็นไร่ที่เขาเช่าไว้ทำไร่ข้าวโพด

ผู้ตายเนี่ยมีในเช้า
ชาวคือหัวหน้าครอบครัวคนพ่อนะคะอายุสี่สิบหกปี
มีนางสาวเจี๊ยะภรรยาลูกสามคน
มีเด็กชายพิษพิบูรณอายุเก้าขวบ
เด็กชายเอกพลอายุเจ็ดขวบแล้วก็เด็กหญิงวรรณญาทารกสามเดือนค่ะ

ศพคือแม่กับลูกเนี่ยเจออยู่ตรงกองขยะ
แต่ศพของพ่อเนี่ยเจอห่างออกไปห้าร้อยเมตรอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเจอแค่ศพแม่กับลูกต้องไล่ติดตามเบาะแสไปถึงจะไปเจอศพพ่อนะคะ
เบื้องต้นเขาบอกว่าทุกศพมีร่องรอยถูกแทงด้วยมีด
ยกเว้นศพของนายเช้าที่โดนยิงและปาดคอ
ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมหนึ่งปลอก
แล้วก็มีปลอกมีดอยู่ที่ตัวของนายเช้าด้วย
วันนี้ค่ะคือได้เห็นครอบครัวของคนตายญาติญาตินะคะ
พี่อุ๋ยรู้ไหมเขานั่งเปิดเฟซบุ๊กกัน แล้วก็ไปถามว่าเขาเปิดเฟซบุ๊กดูอะไรกัน
เขาดูคลิปสุดท้ายของครอบครัวนี้
เป็นคลิปเมื่อเดือนธันวาคมที่เขาไปนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกัน
แบบมีความสุขคุณผู้ชมลองดูนะคะ นานๆทีกับ วิดีโอจ้ะ เออ นานๆทีกับครอบ
เนี่ยค่ะบรรยากาศคือเต็มไปด้วยรอยยิ้มมีแต่ความสุขสนุกสนานอะ
คือตอนนี้ญาติญาติและครอบครัวที่เหลืออยู่ทำได้แค่นั่งเปิดมือถือดูภาพนี้
เพื่อระลึกถึงคนทั้งห้าคนนะคะเพราะมันไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบนี้อีกแล้ว
เราส่งแซคนัทวินลงพื้นที่จุดพบศพนะคะ
ที่ตรงนั้นเนี่ยผู้ตายเขาเช่าทำไร่ข้าวโพดไร่พริกแล้วก็ขิงรวมละหกสิบไร่
ห่างจากบ้านสี่สิบกิโลเมตร
ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเขาบอกว่าแปดกุมภาพันธ์ญาติคนตายมาแจ้งบอกว่าครอบครัวเนี่ย
หายออกจากบ้านตั้งแต่ห้ากุมภาแล้วตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ก็เลยมีการประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดแล้วก็ประกาศผ่านเสียงตามสาย
ระดมชาวบ้านช่วยกันออกตามหาจนเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่า
แล้วก็เห็นชิ้นส่วนร่างกายผู้ตายโผล่ขึ้นมาจากถุงขยะสี่ศพ
ค่ะ หลังจากที่พูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ชุดสืบสวนภาคหกก็พาทีมข่าวไปตรวจสอบตรงเพิงพัก
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีร่องรอยการรื้อค้นอะไรเลยก็ปกติดี
จอดอยู่ใกล้ลำห้วยที่เป็นจุดพบศพนายเชาค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าของรถไม่ใช่นายเชาแต่เป็นชื่อของนายเจษดาน้องชายของนายเชานะคะเป็นน้องคนที่หก
ตำรวจก็เลยขอคุยกับเจษดาหน่อยดีกว่า เจษดาก็เล่าบอกว่า
เช้าวันอาทิตย์เนี่ยพี่มาขอยืมรถบอกว่าเดี๋ยวจะพาครอบครัวขึ้นไปทำไร่เขาก็ให้ยืม
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่อีกเลยจนมารู้ว่าครอบครัวของพี่เนี่ย ถูกฆ่าตาย
ย้ำว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลย
เขาเพิ่งโทรมาแล้วผมเพิ่งมากลับมาถึงเลย แล้วปกติพี่ชายเรายืมรถเรามาบ่อยไหมมาที่ไร่ ก็เขาไม่มีรถก็ปกติจะยืมกันไปยืมกันมานี่แหละครับ
ตำรวจก็มีการงัดรถกระบะนะคะข้างในเนี่ยก็มีเสื้อกันหนาวแล้วก็เสื้อเด็กอยู่ในรถ
แต่ว่าไม่ได้มีทรัพย์สินอย่างอื่นอะไรของผู้ตายค่ะตำรวจก็เก็บ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือในตัวรถทั้งหมด
จะเอาไปเปรียบเทียบส่วนที่หลังกระบะเนี่ยมีสังกษีเก่าอยู่สองแผ่นนะคะ
แต่ที่ตำรวจสงสัยคือตำรวจไปเจอฟอยค่ะอืม
มันเป็นฟอยที่ใช้ในการเสพยาเสพติดนะคะเนี่ย
แล้วเขาบอกว่ามันผ่านร่องรอยการใช้งานมาแล้วด้วย ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของใคร
และทำไมถึงมียาเสพติดอยู่ในไร่ของคนตายนะคะ แต่หลักฐานที่หลายคนเห็นแล้วแบบสลดเลยนี่ค่ะ
พี่อุ๋ย เสือที่ปูเอาไว้พร้อม ถ้วยชามห้าใบ ถุงข้าวขนาดใหญ่สองถุง
ข้าวเหนียวหนึ่งถุงแกงอีกสองถุงช้อนสี่คัน
เขาเตรียมมากินข้าวด้วยกันทั้งบ้านนะคะ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้กินกันเลยสักคนเดียวนะคะ
ทีนี้ในสวนเขาบอกมีคลองเล็กด้วยพอเดินเข้าไปเนี่ยนะคะเจอเพลิงพัก
ในนั้นมีเสื้อผ้าทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กมีหมอนมีมุ้งที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว
แต่ที่ตำรวจสงสัยคือสิ่งนี้ค่ะ ผ้าสโรงค่ะ อะไรฮะ
ตำรวจบอกว่าปกติแล้วอะ ครอบครัวผู้ตายอะ
เขาไม่ใส่ผ้าสโรงกันชาวเขาชาวมงค์เขาไม่ใส่สโรงกัน
อืมเอาแล้วสโรงนี้มันเป็นของใคร แต่ญาติญาติคนตายบอกว่าเพลิงพักตรงนี้อะ
ก็เป็นข้าวของของครอบครัวคนตายหมดแหละเพราะว่าเขามักจะเอามาอาศัยพักหลบเดช

นอกจากนี้ยังได้คุยกับแม่ค้าในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งครอบครัวคนตายเนี่ย
เขาจะมักจะมาซื้อของที่นี่ก่อนเข้าไปในไร่ทุกครั้ง
บอกว่าผู้ตายก็เป็นคนมีฐานะทางครอบครัวดีเวลามาซื้อของทีเนี่ย
ชาวภาพที่เห็นเป็นประจำเลยก็คือจะสะพายกระเป๋าคาดอก
ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินเป็นปึกปึกเลยค่ะแล้วก็มีทองคำรูปภัณฑ์ด้วย
แม่ค้าบอกว่าเขาก็รวยจากการทำไร่และเรื่องสีเทาแหละ
เขาใช้คำว่าเรื่องสีเทาซึ่งคนในพื้นที่บอกเขารู้กันดีว่าเรื่องสีเทามันแปลว่าอะไร
แล้วทีนี้ข้อมูลสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะครับเขาบอกในเช้าเนี่ยนะ
จ้างแรงงานเมียนมาร์ไว้สามคนไว้ช่วยทำไร่
เขาเลยบอกว่าไม่แน่นะสามคนนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หรือเปล่า
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยกระเป๋าคาดอกของผู้ตายก็หายไป
อีแตนของผู้ตายก็หายไปแล้วไปเจออยู่ที่ตะเข็บชายแดน
และแรงงานเมียนมาร์สามคนก็หายไปด้วย
รถหายแจ๊คคันเดียวไงรถแจ๊คคันเดียวรถแจ๊คมัน
ขับไปอะขับไปน้ำมันหมดใกล้ใกล้จะถึงแล้ว
นี่ก็ถึงฟังเขาแล้วรวยแล้ววันนี้
พอตำรวจได้ข้อมูลเรื่องแรงงานเมียนมามาก็เลยย้อนกลับไปสอบถามครอบครัวของนางสาวเจี๊ยะ
คนแม่นะคะที่เป็นผู้ตายอีกรอบนึงซึ่งครอบครัวกับผู้ใหญ่บ้านอะ
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าในพื้นที่นี้อะ
ไม่มีแรงงานเมียนมา ตำรวจถามย้ำหลายครั้งมากว่าไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีแน่นะจ้างมาช่วยชั่วคราวหรือเปล่าหรือว่ายังไงไหม
เขายืนยันคำตอบเดิมเลยว่าไม่มีแรงงานเมียนมาจริง
แต่ตำรวจบอกว่ามันแปลกอะเอาจริงตำรวจสงสัยตั้งแต่ที่ไปเจอสโรงตรงเพลิงพักแล้วอะ
เพราะชาวมงค์เขาไม่ใส่สโรงเอาแล้วมันสโรงใคร
และนี่คนในพื้นที่แม่คงแม่ค้าเขาบอกก็มีแรงงานเมียนมาร์
ที่ถูกจ้างมาช่วยทำไร่จริงแต่ทำไมครอบครัวคนตายบอกไม่มีอะ
ตำรวจบอกมันมีคำความผิดปกติในคำให้การหลายอย่าง
ก็เลยพุ่งเป้าไปที่แรงงานเมียนมาสามคนนี้ รู้ชื่อหนึ่งคนคือในก้าว
บอกว่าเป็นหัวหน้าทีมนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยหายตัวไป
ชาวบ้านบอกว่าเห็นขับอีแตนข้ามฝั่งมุ่งไปที่หมู่บ้านแม่ละเมาน้อย
ใกล้เส้นทางแม่สอดอุ้มผางในอำเภอพบพระเขตติดต่อกับบ้านปางสังกะสีค่ะ
แล้วมีรายงานเพิ่มเติมมานะคะเขาบอกว่า มูลเหตุเนี่ย
อาจจะมาจากที่ในเช้าอะเวลาจ้างแรงงานเมียนมามาสามคนทำงานอะ
ชอบใช้ถ้อยคำดุด่ารุนแรงเวลาทำงาน
พอถูกทวงถามค่าแรงที่เขามาทำหลายเดือนแล้วก็โดนบ่ายเบียงตลอด

บางครั้งถึงขั้นเอาปืนที่พกติดตัวยิงข่มขู่แรงงานบ้าง
ไม่ยอมให้กลับบ้านหลังจากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวบ้าง
เขาก็เลยบอกว่าเขาแค้นหรือเปล่า
ก็เลยเป็นสาเหตุให้ก่อเหตุหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อสมมุติฐาน
ตำรวจสพวังเจ้ามีการเรียกญาติแล้วก็คนใกล้ชิดครอบครัวผู้ตายมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชู้สาว ยาเสพติดหรือว่าความขัดแย้งอื่นๆ
ทีมข่าวได้เจอกับนายนพดลนายนพดลคนนี้เป็นสามีเก่าของนางสาวเจี๊ยคนตาย อ่า
และเป็นน้องชายของนายเช้าคนตายด้วย
คือนางสาวเจี๊ยเนี่ยเขาเคยมีสามีมาสามคนแล้วค่ะ

คนแรกชื่อนายท่อป๋อเนี่ยอายุสี่สิบปีนี่คือสามีคนแรกมีลูกสาวด้วยกันสองคนนะคะ
อายุสิบเจ็ดกับสิบหกแต่นายท่อป๋อเนี่ยติดคุกอยู่คดียาเสพติด ก็เลิกกันไป
หลังจากนั้นก็มาคบหาแล้วก็อยู่กินกับนายนพดล
นายนพดลคือสามีคนที่สองและเป็นน้องชายคนที่ห้าของนายเชา
อยู่กับนายนพดลจนมีลูกสองคนนะคะอายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบ
ซึ่งก็คือสองคนที่ถูกฆ่าเสียชีวิต แล้วเขาก็เลิกกันไป
แล้วก็ค่อยมาอยู่กินกับนายเช่า เป็นสามีคนที่สาม
แล้วมีลูกด้วยกันคือน้องผู้หญิงวัยสามเดือนที่เพิ่งจะเกิด

ซึ่งในชาวคือพี่ชายของนพดลเหรอ?
ใช่ค่ะ ตำรวจก็เลยว่าอ้าวหรือมันจะเป็นมีประเด็นชู้สาวอะไรเกี่ยวข้องกันไหม
ก็คุยกับนพดลนะคะนพดลบอกว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้มีการโกรธแค้นอะไรกันเลยและเอาจริงเด็กที่ตายนั่นก็ลูกเขาอะ
เขายืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรจริง
เขาเป็นพี่ชายแล้วอย่างที่ผ่านมาก็ผู้หญิงที่ตายก็คืออดีตเป็นเมียเก่า

แล้วเด็กเป็นลูกของพี่ไหมครับคนโต
ลูกคนโตคนรองก็ของผมครับ

ไม่มีครับไม่มีมันจะเป็น ที่ว่าพี่ชายเขามีมีเรื่องกับ ลูกน้อง

คือนพดลก็เลยบอกว่าถ้าจะเกิดจะสงสัยมายังเขาเนี่ยเขาจะฆ่าลูกตัวเองเลย

ท่านผู้ชมครับดูล่าสุดวันนี้หน่อยนะครับช่วงค่ำนะครับ
คุณไกด์ธนกรไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพวังเจ้านะครับ
ตำรวจนำตัวแรงงานชาวเมียนมาในพื้นที่ทั้งหมดมาให้ครอบครัวของผู้ตายชี้ตัวเลยนะครับ
ใช่กลุ่มแรงงานที่ในเช้าเนี่ยเขาจ้างมาทำงานในไร่หรือเปล่า
นี่ฮะช่วงค่ำวันนี้นะครับสิบเก้านาฬิกานะครับ
ตำรวจก็ประชุมวางแผนเกี่ยวกับแนวทางการสืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นในเรื่องชู้สาวเกี่ยวกับทางอดีตสามีของนางสาวเจี๊ยทิ้งนะครับ
เนื่องจากผู้ตายโดยเฉพาะสามีคนแรกของนางสาวเจี๊ยเนี่ยคือนายท่อป๋อ
อายุ สี่สิบ ปี ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่ามงค์ ขณะนี้ต้องโทษในเรือนจำคดียาเสพติดนะครับ
โดยนางสาวเจี๊ยกับนายท่อป๋อนะฮะมีลูกด้วยกันสองคนอายุสิบหกกับสิบเจ็ด
จากนั้นทางนางสาวเจี๊ยก็เลิกนะฮะกับนายท่อป๋อ
แล้วก็ไป คบหาอยู่กินกับนายนพดลที่เป็นน้องชายของนายเช่าที่สามีที่เสียชีวิตด้วยกัน
กับนายนพดลก็อย่างที่คุณอรัชพรให้ดูแผนผังเมื่อสักครู่ใช่ไหม
นี่เขามีลูกสองคนก็คือน้องที่เสียชีวิตนั่นแหละนะครับ สามีคนที่สามคือในชาวก็เป็นลูกสาววัยสามเดือนซึ่งก็เสียชีวิตนะครับ ใช่เก้าขวบกับเจ็ดขวบ
อีกประเด็นที่ตำรวจยังไม่ตัดทิ้งก็คือแรงงานเมียนมาที่ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมในพื้นที่เกิดเหตุ
หากพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นแรงงานชาวเมียนมาจริงก็ต้องประสานไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อขอความร่วมมือในการติดตามจับกลุ่มตัว
ประเด็นครับก็มีทั้งเรื่องของประวัติเก่าของผู้ที่เสียชีวิตมีทั้งของเรื่องความขัดแย้งและมีของเรื่อง
อาจจะเรื่องชู้สาวด้วยครับแต่เราก็เชื่อว่าน่าจะรู้จัก น่าจะรู้จักเพราะว่าไม่งั้นถึงจะ ฆ่าเด็ก ทั้งห้าคนเนี่ยคาดว่าน่าจะถูกฆาตกรรมในพื้นที่เกิดเหตุเลยไหมหรือจากที่อื่นแล้วมาทิ้งอำพรางที่นี่หรือ ก็ ก็มีความเชื่อว่าอย่างนั้นว่าจากที่อื่นแต่เดี๋ยวผมจะประชุมแล้วผมจะดูว่าใช่ไหมเพราะว่าเรามันมีความห่างกันของศพอยู่พอสม
ควร ตำรวจบอกว่า
ตอนนี้คงต้องตรวจสอบพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียดยิบเลยนะฮะ โดยเฉพาะหนูน้อยวัย
ของเขาคือนางสาวเจี๊ยะ แต่ทีนี้พอรู้ความสัมพันธ์ของพี่น้อง ค่ะ
ใช่ไหมที่เป็นสามีของเธอทั้งคู่เนี่ย
ตกลงคือลูกของนายเช้าที่เสียชีวิตพร้อมกัน
หรือว่านายนพดลที่เป็นน้องชายของนายเฉา
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้
มีข้อมูลจากแรงงานเมียนมาสามคนนี้ที่เขาต้องสงสัยใช่ไหมคะ
ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปสอบปากคำพยานคนสำคัญบนดอยและตำรวจใช้คำนี้นะคะ
แล้วเขาบอกด้วยว่าตอนนี้ส่งชุดสืบสวนไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
เพราะได้ข้อมูลมาว่าแรงงานเมียนมาร์ทั้งสามคนเนี่ยมาทำงานกับนายเช้าได้สามปีแล้วพี่อุ๋ย
นานแล้วนะคะแล้วเขาบอกตลอดสามปีเนี่ยถามเรื่องค่าจ้างเรื่องค่าแรงเนี่ยโดนบ่ายเบี่ยงมาตลอด
และทีนี้เขาบอกว่าไปเจอเป็นเหมือนสร้อยทองที่คอของเด็กอะค่ะ
เด็กทารกสามเดือนอะแต่ว่าไม่เจอทรัพย์สินอื่นๆเขาก็เลยรู้สึกว่าหรือมันจะมีประเด็นเรื่องชิงทรัพย์ด้วยก็เลยไม่ตัดเลยทั้งชู้สาวชิงทรัพย์หรือว่ายาเสพติดหรือขัดแย้งอื่นๆ